คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
อยู่ที่จังหวัดระยองขับรถกระบะไปไปชนเสาไฟฟ้าจนหัก
คือตัวเองก็เมานะตำรวจมาถึงเขาก็ต้องทำตามหน้าที่
ทำตามขั้นตอนขอดูใบขับขี่เนี่ยโอ้โหด่ากราดตำรวจ
แล้วบอกรู้กฎหมายผมรู้กฎหมาย คุณตำรวจมาทำแบบนี้ไม่ได้ ใช่
นี่ ผมไม่มีความผิดชนแค่เสาไฟฟ้าไม่ได้มีคู่กรณี
โอ้โหค่าเสียหายแพงนะเสาไฟฟ้าต้นหนึ่งอะเป็นหลักแสนนะ

โอ้โหผมไม่ใช่คนโง่ ใช่ เขาไม่มีสิทธิ์มาสอบสวนผม เออ มาเพื่อ จุด รถ นี่ว่า
ผมมีประกันอยู่แล้ว ไม่เป็นไรผมจะเอาเองลุง ผมจะไป ไม่มีสิทธิ์ยังไง โอ้ย พี่ไม่มีสิทธิ์ ผมไม่ใช่ผู้ต้องหาพี่ยาพี่ยา เอาเอามาตราไหนมาเอามาคุยเลย
ผมไม่ใช่ผู้ต้องหาอย่าอย่าอย่าอย่าถ้าไม่รู้เรื่องกฎหมาย
อย่าอย่ากับผมผมบอก พี่พี่ใจเย็นครับ ข้อหาข้อหาอะไรครับ
ขับรถประมาท ครับ ข้อหา ขับรถประมาท ครับ ไม่มี คู่กรณี ยาคู่กรณีอยู่ไหน
ไฟฟ้า โอเคงั้นก็ไปคุยกับเสา
เทศบาล การกระบูเทศบาล เออ อย่าอย่าอย่าอย่าเก่งเกินกว่า ประชาชนน่ะบางคน โอ้ตาย
คือตำรวจท่านก็พยายามควบคุมอารมณ์นะ

ท่าทางแล้วนะผมพูดตรงนะ เพื่อนเนี่ยน่าจะโดนไปด้วย
แม่เพื่อนนี่ก็คือไม่ได้ช่วยให้เพื่อนเนี่ยจะเบาลงเลยนะ
คือเอาเป็นว่าเขาบอกเขาไม่ผิดไม่มีคู่กรณีเขาผิดอะไร
ผิดมาตราไหนนี่ผิดตั้งแต่เมาแล้วขับแล้ว
นะครับคุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ไปที่จุดเกิดเหตุ
นะครับทุกผู้ชมครับเป็นถนนสองเลนสวนนะฮะอยู่ที่ถนนดอนจันทร์มุ่งหน้าวัดสวน วัดสวนหลาว
นะครับในเขตตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะ
จุดที่ผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้ขับรถกระบะเนี่ยนะครับ ถามตำรวจมาเพื่อ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะ
แล้วเขาเห็นเลยว่าเขาเนี่ยออกจากบ้านไปทำธุระตั้งแต่ตีห้าเมื่อวาน
คนที่อยู่ในคลิปที่เป็นคนขับรถกระบะกับเพื่อน
นั่งกินเหล้าอยู่ที่ร้านอาหารแถวนั้นตั้งแต่ตีห้า
ชาวบ้านเขาออกไปทำธุระกลับมาบ้านตอนบ่ายสอง
ยังนั่งกินเหล้าดื่มเหล้าอยู่ที่เดิม
บ่ายสามคนขับรถกระบะกับเพื่อนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
คนขับกระบะก็ขับออกไปไม่ถึงห้านาทีฮะ เสียงโครมมีคนมาบอกว่าเนี่ย
มีรถชนเสาไฟฟ้าเขาก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปดู
ก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นนะครับคือรถตัวเองก็พัง
ยับเยินเสาไฟฟ้าก็หักนะครับเจ้าหน้าที่มาก็โวยวายโวยวายนะครับ
มีคนไปถามว่าเมาเปล่ายังบอกชาวบ้านเขาว่าไม่ได้เมา
ลำบากมากเพราะว่าไม่ยอมให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่เลย
จนต้องบังคับแล้วก็ลากตัวไป ต้องบังคับแล้วลากตัวไปนะครับ
นี่ฮะซึ่งชาวบ้านบอกว่าตำรวจสพบ้านค่าย
ที่มาที่ที่เกิดเหตุเนี่ยถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมาก
ใจเย็นมากนะครับท่านมีสติและใจเย็นมากนะครับ
ส่วนคนขับรถกระบะครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อว่านายวงศกรนะวันนี้นะครับ
มาที่สพบ้านค่ายมาให้ปากคำและรับทราบข้อกล่าวหานะครับ
เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุตำรวจขอตรวจใบขับขี่เขา
แต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำผิดอะไร
แค่ขับรถชนเสาไฟฟ้ามันผิดอะไร

โอ้โหขึ้นอยู่กับแต่ละเสาไฟนะว่าเสาไฟประเภทไหน
เป็นหลักแสนนะคุณต้องจ่ายค่าเสียหายจริง

จริงเบื้องต้นอะพ่อหนุ่มคนนี้เขารู้หรือยัง

จะมาบอกว่าไม่มีคู่กรณีทำผิดอะไร
แล้วบอกว่าก็ไม่มีใครบาดเจ็บนี่

ประกันเขาก็รับผิดชอบค่าเสียหายไปสิ

แล้วขับเขาไม่รับผิดชอบนะฮะ
แล้วตัวผมเนี่ยเป็นคนพูดจาเสียงดัง
พูดตรงไปตรงมาก็แค่นั้นเอง
ผิดอะไรก็ว่ามานะเดี๋ยวไปฟังนะครับ
ผมก็ซื่อๆครับบ่ได้เอะใจบ่ได้อิหยังเพราะว่าผมเว้าผมเป็นคนเว้าเว้า โผงผางเว้าตรงๆ
คนเสียงดังว่าแบบนี้อยู่แล้วครับ แต่ว่าถ้าผมผมผิดหรืออหยังจังสี่ผมก็ อยากให้

ผมส่ำนั้นแหละครับง่ายๆมันเพราะว่าผมบ่ได้ว่าสิไป ไปให้ไปด่าไป อีหยังเบิ่นผมก็บ่ได้ด่าเพิ่นบ่ได้หยัง
เพียงแค่เป็นคนเสียงดังว่าตรง
ท่านพันตำรวจโทพูลศักดิ์นานันต์รองภูมิกับการ
สพบ้านค่ายนะครับบอกว่า

ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยนะ
เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแน่นอนนะครับ

ถูกแจ้งสองข้อหาก็คือขับรถขณะเมานะครับ

แล้วก็ขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินของราชการเสียหาย
ก็คือเสาไฟฟ้า ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคราคาหลักแสนบาทต่อต้น

โอ้โห นี่อันนี้ไปตรวจแอลกอฮอล

เมาแล้วขับนี่ถูกปรับก็โอ้โหเป็นหมื่นนะ

เสาไฟฟ้าอีกแสนกว่าบาทนะครับ
ตำรวจก็นำตัวไปพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับปล่อยตัวชั่วคราวไปนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งสารจังหวัดระยองนะฮะดำเนินคดีตามกฎหมาย
ใช่แล้วตำรวจเขาย้ำว่าเมาแล้วขับต้องจ่ายเองนะคะ
ประกันชั้นหนึ่งชั้นไหนก็ตามเขาประกันเขาไม่จ่ายให้นะคะ โอ้โห

แล้วคดีอาญานี่ก็ไม่เท่าไหร่ทางแพ่งเนี่ยไม่คุ้มเลยนะ
นั่งกินเหล้าจนเมาแล้วขับรถไปชนเสาไฟฟ้าเนี่ย